ก็คือรักกันนาน ยี่สิบเอ็ด ปีไม่ช่วยอะไร

โปรดิวเซอร์ไปแอบกินกับสาวประเภทสอง
นี่ไงสามีหนีไปมีชู้
ใช่นะคะซึ่งเรื่องราวก็โอ้โห
ทำให้หลายคนช็อกไปเลยนะคะอยากรู้ว่าเป็นใครค่ะ

เห็นหน้าปุ๊บร้องอ๋อรู้จักกันหมด
บทแตกกระจุยนิสัยน่ารักแต่ชีวิตครอบครัวสุดลันทศค่ะ
ฝากงานให้สามีทำเป็นโปรดิวเซอร์รายการหนึ่ง

แต่ดันสามีดีแตกหนีเมียควงนักศึกษาฝึกงานที่เป็นสาวประเภทสอง
ไปกินตับไปถึงฮ่องกงถูกจับได้ค่ะ

คุณผู้ชมคะหลังจากที่มีข่าวนี้ออกไปค่ะ
คนโทรมาถามดิฉันประมาณ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย

ยังพูดไม่ได้นะคะแต่ดิฉันใบ้ได้ค่ะ
ก็เป็นดาราซึ่งนะคะเล่นเป็นตัวประกอบนะคะ
ในละครนะคะบุเภสันนิวาสแหละเอาพูดตรง
อย่าเรียกว่าตัวประกอบเลยเป็นอีกหนึ่งนักแสดง
ที่มีบทบาทเหมือนกันมีบทบาทรองมา
เห็นหน้าปุ๊บร้องอ๋อแต่อาจจะยังนึกชื่อกันไม่ออก
แต่ดิฉันขอพูดเลยนะคะบางคนโทรมาถามดิฉัน
บอกว่าเป็นคู่รักแบบเคนหน่อยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่นะคะเพราะว่าถ้าเปิดออกมานี่จะเขินหน่อย
ใช่เบอร์ต้นแต่พี่เขาก็อยู่ในวงการนี้มาอย่างยาวนาน
แล้วดิฉันขอใบ้ไปเลยนะคะว่าอักษรจอจานค่ะ
ไม่ใช่แจ๊กกะลีนนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เพราะว่าเดี๋ยวไทยรัฐออนไลน์เขาจะปล่อยเสียงนะคะ
สัมภาษณ์ของพี่ดาราคนนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องราวความรักที่พังภาพ
เพราะว่าสามีเนี่ยแหละค่ะไปคบกับสาวประเภทสอง

โฟนอินแต่เกรงใจไทยรัฐออนไลน์นิดนึงนะคะ

แต่ว่าดิฉันนัดสัมภาษณ์แล้วนะคุณผู้ชม

ถ้าใครอยากรู้ก็ติดตามได้กับไทยรัฐของเรานะคะ
รับรองว่าปั๊วแล้วเป็นข้อคิดเตือนใจนะ
คือเอาเป็นว่าตอนนี้คือให้กำลังใจพี่ผู้หญิงดีกว่านะคะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นถ้าเป็นไปตามอย่างที่ข่าวบอกมาแบบนั้นจริงนะคะ
แล้วก็คุณผู้ชายทุกบ้านเลยละกันนะคะ
ดูเอาไว้นะคะมันคือมันจบไม่สวยแน่
ถ้าเกิดว่าคุณทำพฤติกรรมแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะ

ถ้าเกิดว่าไม่รักกันก็บอกกันตั้งแต่เนิ่นเนาะ

ที่สำคัญ น้องสาวประเภทสองนี่สิ ค่อนชีวิตแล้ว จัดการไหม จัดการไหม
อย่าไปแย่งใครนะคะเป็นแค่นี้เราก็ช้ำใจแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ